สวัส

เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน
คู่กัดสะบัดข่าว
โอ้โหคุณชิสาวันนี้คุณนี่สดใสสีชมพูเลยนะครับ
ต้องแล้วค่ะคนมีความสุขคนโชคดีก็ต้องสีชมพูสดใส
ทีขิงใหญ่คุยใหญ่เลย
เมื่อวานไม่เจอกันวันหนึ่งไปลุ้นรางวัลกันถูกไหม
ไม่น่าเชื่อว่าดิฉันก็มีโอกาสโชคดีกับเขาบ้าง
ได้นิดหน่อยมา

อย่าดีกว่า
ไม่ก็ไม่อยากจะให้ทุกคนรู้สึกแบบหุ้ย
อิจฉาตาร้อนไง
ซื้อลอตเตอรี่มันก็แบบนี้แหละมีทั้งถูกมีทั้งผิด
แต่เห็นเขาว่ากันว่าคนที่ถูกแบบถูกรางวัลใหญ่
ก่อนจะไปขึ้นรางวัลเห็นต้องรอหน่อยใช่ไหม

ใครโชคดีบ้างนะเตรียมไปขึ้นเงินคุณเช็คข้อมูลนี้กันก่อนนะคะ
เรื่องนี้นะครับต้องเช็คกันหน่อยเพราะว่าเรื่องของการไปที่กองสลาก

โอ้โหบอกเลยนะว่ามันจะต้องรอกันนิดนึง

ในรูปแบบของสลากกินแบ่งรัฐบาลนะแบบใบนะ

ใช่แล้วเพราะอะไรคะอย่าเพิ่งรีบ
สำนักงานสลากที่สนามบินน้ำนนทบุรีเนี่ย
เขาปิดทำการช่วงวันที่สิบหกถึงสิบแปดพฤศจิกายน
ก็เนื่องจากมันเป็นวันหยุดราชการกรณีพิเศษ

เก็บลอตเตอรี่ของคุณไว้ให้ดีนะครับ
แล้ววันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนเนี่ย
ค่อยไปขึ้นเงินรางวัลที่ สำนักงานสลากนะฮะ อืม
ส่วนรางวัลอื่นสามารถขึ้นเงินสลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะฮะ
แล้วก็สามารถเดินทางไปขึ้นรางวัลได้ที่สาขาของธนาคารกรุงไทย
ธนาคารออมสินและธนาคารเพื่อการเกษตร
และสหกรณ์การเกษตรได้ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะครับ
ใจแล้วเฉพาะรางวัลที่หนึ่งนะ

แต่ถ้าเป็นรางวัลอื่น สบาย อย่างคุณชิสาไอ้เลขท้ายสองตัว คุณก็สบายใจแล้ว
อย่างนี้ โอ้ ขึ้นเงินได้เลย เออนะคะก็หวังว่าสักวันหนึ่งนะคะเราจะได้เป็นผู้ที่โชคดีได้รางวัลที่หนึ่งกับเขาบ้าง
อยากจะเป็นผู้โชคดีบ้างนะจูด้งนะ ใช่ครับแต่ว่าใครที่ไม่ถูกรางวัลไม่เป็นไรเพราะผมจะพาไปดู
คำคมปลอบใจหน่อยจะเด็ดจะคมขนาดไหนไปดูครับ
ซื้อทุกเลข ถูกหวยเป็นเรื่องแปลก ยกเว้นเลขที่ออก ถูกแดกที่เป็นเรื่องปกติ ขอถูกหวยหน่อยก็ไม่ได้ หวยที่โดนกินก็ไม่ใช่ปัญหา พอมีเล เงินเดือนเรามีน้อย แต่ถ้าใจเรานิ่ง ปากก็บอกว่าเข็ดแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่ ช่วยนะยาย มันจะมีงวดหน้า จูด้งถามคำอันนี้จะปลอบใจ หรือจะมาซ้ำเติมกัน
เหมือนจะมาซ้ำเติมยังไงก็ไม่รู้นะฮะนี่อย่างถูกหวยเป็นเรื่องแปลก
แต่ถ้า ถูก ถูก แหลกเป็นเรื่องปกติอ่าแหลก แหลก อ่าแต่ว่า คุณยายคนนี้นะคุณยายเขาก็อายุเยอะแล้วแหละ อ๋อ ถูกตี หน้า แหลก
คุณยายชื่อว่าคุณยายแมวอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีคือเขาก็ถ่ายคลิปเล่นกับหลานนั่นแหละ
แต่ว่าคุณยายนะจำมุกได้ทุกมุกเลยนะ คุณยายเก่ง
ใช่นี่แต่ว่าอันหนึ่งที่โดนใจก็คือปากก็บอกว่าเข็ดแล้วแต่พอมีเลขเด็ดก็เอาใหม่เข้าตัวผมเลย
ผมเนี่ย งวดนี้บอกว่าเอาพอแล้วใบเดียวพอ สักพักใบเดียวใบเดียวต่อวัน เออ
แล้วก็คือกว่าจะถึงงวดหน้าก็นับไปอีกกี่วันล่ะ
นี่คุณซื้อลอตเตอรี่หรือว่าซื้อเมล็ดพันธุ์มาฮะ ซื้อมาใบเดียวมันงอกเงยมาหลายใบหรือ
เงยมันเพลินครับตามคำคมคุณยายเขาเลย
แต่จริงแล้วก็มีคำคมเยอะแหละเอาที่มันปลอบใจนะคือไม่ถูกรางวัลไม่เป็นไร
ขอแค่เป็นคนที่ถูกใจก็พอแล้ว
คำคมนี้ใช้ได้บ่อยใช้ได้เสมอทุกเทศ ก็ใช้อย่างนี้ปลอบใจทุกงวดเลย
ปลอบใจทุกงวดกันไปอะปลอบกันไปอย่างนี้แล้วกันแล้วก็ขอให้เราโชคดีกันในงวดถัดไป
คุณผู้ชมเป็นผู้โชคดีด้วยหรือเปล่าส่งไลน์มาคุยบอกเราก็ได้นะ

เช็คกันหน่อยว่าจบศึกแล้วเหลืออยู่กี่คน

ไม่เป็นไรงวดหน้าก็ว่ากันไปนะครับแต่มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะฮะ
อุทาหรณ์ผัวเมียจริงมันมีเรื่องอะไรมากมายผมว่ายังไงก็ต้องค่อยใจเย็นค่อยคุยกัน
ไม่ผัวเลยโมโหโอ้โหไปบีบคอเมียแทบตายเลยครับ
พี่ พี่ครับ นอนนั่นอยู่ แมนแมน หายใจนั่นอยู่ รู้สึกโตอยู่เนาะ
เนี่ยเกือบตายอะจากเรื่องรักใคร่มันจะกลายเป็นโศกนาฏกรรมนะ

คุณผู้ชมครับหน่วยกู้ชีพหน่วยกู้ภัยของจังหวัดกาลสิน
ต้องรีบไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บก็คือนางสาวสาริสาอายุสามสิบเก้าปีก็คือเมีย
ที่ถูกผัวทำร้ายที่ผมเล่าให้ฟังโดนบีบคอฮะอาการสาหัสนอนหมดสติอยู่บนเตียงแบบนี้
เหตุมันเกิดที่บ้านพักหลังหนึ่งนะฮะในหมู่บ้านเอื้ออาทรตะบนโพนทองอำเภอเมืองจังหวัดกาลสิน

เจ้าหน้าที่รีบส่งตัวคนเจ็บไปที่โรงพยาบาลกาลสินก่อนนะ

แล้วไปสอบถามผู้ก่อเหตุอย่างที่บอกไม่ใช่ใครผัวนี่แหละ

ก็ให้การกับทางตำรวจนะฮะว่าปกติอยู่บ้านหลังนี้อยู่กันสามคนครับคุณตำรวจครับ
อยู่กับเมียผมแล้วก็พี่สาวครับ
แหมดันเกิดอาการคึกคักนี่นี่
คุกเข่ายกไม้ยกมือขอโทษกับคุณตำรวจ
แต่คุณตำรวจบอกไม่ได้ไม่ได้ความผิดมันเกิดขึ้นแล้ว

เรื่องของเรื่องวันนั้นตัวพี่สาวออกไปทำงาน

กะว่าแบบที่รักจ๋าที่ผ่านมาเราเคยทะเลาะกัน
วันนี้แหละเราจะมารื้อฟื้นคืนดีกัน

ที่ผัวเมียเขาเข้าใจกันดีแต่เมียเขาไม่เล่นด้วยอะดิ
เมียบอกไม่ใช่เธอมันไม่ใช่ตอนนี้
อ้าวแต่ตัวผัวเองบอกมันต้องให้ได้มันต้องมี
เพื่อที่เราจะได้กระชับความสัมพันธ์

เอาอย่างนี้ครับสุดท้ายก็ได้ความโมโหบีบคอเมีย

และด้วยความที่เขาตกใจเลยรีบโทรไปหาเพื่อนให้ช่วย
โทรตามกู้ชีพกู้ภัยมาช่วยหน่อย

สงสารเมียสงสารเมีย

สงสารโดเรมอนนะดูที่โดน

เออใช่น่าเห็นใจจริงนะคะคุณค่ะ
ใช่คุณนะคะ ส่งมาแล้วเพื่อนไม่เล่นด้วยนะคะ โอ้
แต่เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องขำเรื่องตลก
เพราะว่าเล่นใช้กำลังกันอย่างนี้ไม่ได้นะแล้ว
เป็นสามีภรรยาหรือผัวเมียกัน
เรื่องการจะมีเพศสัมพันธ์กันเอาพูดตรง
มันต้องเกิดจากความยินยอมทั้งสองฝ่าย
ถ้าหากฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่ยอมแล้วแล้วก็
มันจะกลายเป็นคดีข่มขืนได้เลยนะครับ

สุดท้ายทำผิดแบบนี้ก็ต้องไปรอรับโทษต่อไปนะครับ ค่ะ
จากเรื่องภายในบ้านในครอบครัวมาดู
เรื่องของนักเรียนนักศึกษาที่ทำกิจกรรมรับน้องกันหน่อย

ไม่พูดถึงหรอกเรื่องนั้นน่ะมันมีเยอะแยะเดี๋ยวค่อยมาเล่า
แต่เรื่องที่ต้องพูดถึงแล้วเตือนกันก็คือเป็นการรับน้องที่ไม่ดีเลย

กรณีนี้ค่ะมีเด็กเขาถูกรับน้องด้วยการใช้ไฟแชคลนหน้าแข้ง
แล้วก็ทำกิจกรรมอะไรเสี่ยงทำให้น้องเขาได้รับบาดเจ็บ

คุณผู้ชมค่ะไปดูก่อนเนี่ยเหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความเสียหายเลยนะคะ
ผู้เสียหายเนี่ยสมมุติว่าชื่อน้องเอนะเป็นนักศึกษาปีหนึ่งคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งย่านดุสิตนะคะ
แล้วเดินทางไปพร้อมกับคุณแม่ค่ะไปพบกับพันตำรวจเอกปริญญาเหลืองอุทัย
ผู้กำกับสนบางพลัดเพื่อที่จะติดตามความคืบหน้าของคดี
หลังจากที่คุณแม่กับคุณลูกเนี่ยเขาได้ไปแจ้งความเอาผิดรุ่นพี่ชั้นปีสามคณะเดียวกัน
ในข้อหาทำร้ายร่างกายไปแจ้งมาตั้งแต่วันที่เจ็ดพฤศจิกายนแล้วนะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่ละสิบเจ็ดแล้วก็ไปติดตามดู
ผู้กำกับบอกว่าตอนนี้นะสิ่งที่รออยู่คือผลการตรวจบาดแผลจากแพทย์ที่โรงพยาบาลกระทุ่มแบนที่ผู้เสียหายเนี่ยรักษาตัว
เดี๋ยวหลังจากนี้แล้วก็จะเรียกผู้ต้องหาต่อไปอะคุณตำรวจเขาก็เล่าถึงไทม์ไลน์ให้ฟังนะ เปิดให้ดู

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ

ถูกรุ่นพี่ในคณะสี่คนเรียกไปหาที่อพาร์ทเมนต์

อะมีไหมรับน้องส่วนตัวแบบนี้มีหรือเปล่า
คือทางสถาบันเขาก็ไม่ได้อนุญาต

ทีนี้ตัวน้องและเพื่อนเห็นว่าคงไม่มีอะไรน่าเสียหาย

ก็เลยพามาหาที่อพาร์ทเมนต์
พอไปถึงนะถูกรุ่นพี่สั่งให้กระโดดตบวิดพื้น
แล้วก็ร้องเพลงเหมือนกับกิจกรรมรับน้องทั่วไป

แต่จากนั้นค่ะ รุ่นพี่ที่อยู่ในกลุ่มนั้น
สมมุติว่าชื่อนายบี นายบีเนี่ยได้ให้น้องเอและเพื่อน ครับ
เข้าไปในห้องน้ำ จากนั้นก็ถอดเสื้อถอดผ้า โอ้โห เฮ้ย
เอาผ้าปิดตา แล้วก็ดึงกางเกงลงอะ อ๋อ
บอกให้น้องเนี่ยเอามือปิดอวัยเพศตัวเองเอาไว้
จากนั้นรุ่นพี่ที่ว่านี่นะคะเขานี่นะใช้สเปรย์ค่ะ
สเปรย์ที่เป็นสีสเปรย์เนี่ยพ่นไปที่แขนพ่นไปที่ขา

คุณคิดดูค่ะสีสเปรย์พวกนี้มันเป็นเชื้อเพลิงเหมือนกันนะ

ก็เลยทำให้เกิดเปลวไฟไหม้ที่แขนขวาหน้าท้องหัวหนาว

มันจุดบอบบางนะตรงนั้นน่ะนะคะ
ส่วนรุ่นพี่อีกสามคนยืนอยู่หน้าห้องน้ำค่ะ
พอเห็นแบบนี้แล้วนะคะน้องเขาก็บอกเลยว่าไม่ได้แล้ว
มันทำเกินกว่าเหตุก็เลยปรึกษาแม่

แล้วเขาก็ใช้ให้มือให้ให้ผมเอามือปิดที่อวัยวะเพศ
แล้วก็เอาไฟแชคอะครับ
แล้วก็สเปรย์ฉีดพ่นเข้ามา
นี่คือรอบแรกผมแก้ผ้าออกแล้วผมทนไม่ไหวผมร้อนมาก
เขาก็บอกให้ผมมาปิดตาอีกรอบหนึ่ง

มีผมโดนคนเดียวครับแต่ในห้องนั้นมีเพื่อนทั้งหมด

แต่ผมโดนกรณีนี้คือคนเดียว

แล้วมันไหม้เยอะไงครับรุ่นพี่ก็ตกใจ
คนอื่นก็เลยไม่ได้โดน ใช่ครับ
ไอ้กิจกรรมรับน้องเนี่ย
ที่ทำไปในทางสร้างสรรค์มันก็ดีเพื่อสร้างเสริม

ไปเผาเขาอย่างนี้ มันทำให้สามัคคีกันตรงไหน
ฮะมันพิเลนอะ โอ้ไม่ได้เลยนะคะ
ซึ่งแม่เขาบอกว่ารับไม่ได้กับเหตุการณ์แบบนี้
ไม่คิดว่าส่งลูกไปเรียนกับพี่กับเพื่อน

ตอนนี้ก็เลยให้ลูกลาออกจากวิทยาลัย
มหาวิทยาลัยแห่งนี้เพราะกลัวไม่ปลอดภัย
และที่สำคัญก็คือย้ำกับคุณตำรวจเลยว่า
อยากจะให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดข้อหาทำร้ายร่างกายนะคะ
ว่านะไอ้กิจกรรมรับน้องเนี่ยบางทีหลายมหาลัยเขาก็
เพื่อเป็นการตัดไฟแต่ต้นลมไม่ให้จัดเลย
ส่วนใหญ่เขาไม่ให้จัดนะแต่เขาจะทำกิจกรรมอื่นแทน
มันก็จะมีกิจกรรมนอกรอบแบบนี้แหละที่

แต่ถ้าไปทำเองเนี่ยอย่า ทำเลย ไม่ได้ ค่ะ ไม่ดีนะ

พาไปดูเรื่องของคนเมาหน่อยครับ
ความเมาเป็นเหตุเมาแทนที่จะอยู่บ้าน

จนเขาต้องไปแจ้งตำรวจแบบนี้ครับ

อะไรอะ อ่า อะไรนะ

เขาไปแจ้งความอย่างเดียวเลย

เดี๋ยวนะมันมันทำนองมันเป็นยังไงถึงได้มีเรื่องอะฮะ

ใช่เปล่า เพราะมันมีคำว่าเผา ท่อนนี้หรือเปล่า
เขาก็ไปเข้าใจว่าไปเผาบ้านเขาหรือเปล่า

เอออาจจะเป็นไปได้ ตำรวจต้องลงพื้นที่ไปช่วย
ใช่ครับตำรวจสภ.ชัยนาทเนี่ยต้องลงไปเลยแล้วก็

เนี่ยเขานั่งอยู่ท้ายกระบ่าห์
คนนี้เลยนี่เสื้อสีกรมนี่นะครับ
แล้วที่สำคัญมาบอกนักข่าวเนี่ยนะที่ถ่ายอยู่บอกอย่าถ่ายแต่ผม

เนี่ยนะฮะลักษณะพูดจาก็ดูเหมือนจะเมาอะไรสักอย่าง
อย่างที่ผมบอกไปเขาก็ร้องเพลง
เขาอ้างนะว่าเออร้องเพลงแล้วก็ทำให้เจ้าของ
ร้านเนี่ยเข้าใจผิดหรือเปล่าตำรวจก็บอกไปสงบสติอารมณ์หน่อยไหม กลับเข้าไปในบ้านอย่าออกมาหาเรื่องใครอีก ขณะที่เจ้าของร้านอาหารเขาบอกว่าเพื่อนบ้านคนนี้นะตอนเมากับไม่เมาคนละคนกันเลยตอนไม่เมาโอ้เป็นคนดีพอเมาแล้วก็เป็นแบบนี้นะฮะบางครั้งนะตั้งวงกินเหล้าทั้งวันยันเช้านู่นยอืมครับันหว่างเลยพูดอย่างนี้ แล้วพอเมาเป็นยังไง โอ้โฮ
พูดจาเหน็บแนมหาเรื่องท้าตีท้าต่อย
คนที่เดินผ่านไปมาก็โดนนะครับ
บางครั้งเนี่ยก็เดินเข้ามาหาเรื่องที่ร้านเลย
มีปากเสียงกันเป็นประจำถึงขั้นเนี่ย

คนอย่างมึงเนี่ยต้องเจอเรียงคิวข่มขืน
พูดแบบนี้ยอมได้ไงฮะโอ้โห

พุทธหนอทองหนออายุบหนอพองหนอ

สงบสติอารมณ์เพราะอีกฝ่ายเนี่ยเป็นคน

เออมีสีหรือเปล่าเขาก็กลัวเหมือนกัน
จนกระทั่งล่าสุดเมาแล้วก็ท้าตีท้าต่อยหลานชาย
ก็บอกว่าโอ้โหมีปัญหาอะไรกับตูหรือเปล่า
หรือจะเอาเธอก็เข้ามาห้ามไม่ทันนะฮะ
จนเนี่ยนะจึงจะได้แจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุ
เจ้าของร้านบอกว่าหากเมาเนี่ยก็อยากให้ต่างคนต่างอยู่ดีกว่า

ก็เห็นถามคนแถวนั้นนะฮะบางคนเนี่ยนะฮะ
เขาเนี่ยยืนล้างรถอยู่หน้าบ้านนักข่าว
แล้วก็ไปถามว่าเออเป็นยังไงบ้างกับคนคนนี้อะไรอย่างนี้
เขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่มีใครอยากจะยุ่งหรอก
ยุ่งด้วยเดี๋ยวก็มีเรื่องมีปัญหา
โอ้กลายเป็นซะอย่างนี้อีกโอ้ผมว่าตำรวจช่วยอย่างเดียวไม่พอนะผม
ว่า หมู่บ้านเนี่ยก็น่าจะมีเหมือนเป็นผู้ยงผู้ใหญ่ไหม

กับผู้ใหญ่บอกอย่างนี้ก็ไม่คุยด้วยแล้ว

เป็นกำลังใจให้นะกับหมู่บ้านนี้นี่นะครับ
และเป็นกำลังใจให้กับเจ้าของร้านชำที่นี่
เธอบอกว่าโอ้โหดวงเธอไม่ค่อยดีเลยช่วงนี้
เดือนเดียวเจอโจรไปสองเด้ง

โจรเด้งแรกเป็นโจรขโมยน้ำมัน
อีกโจรหนึ่งเป็นโจรโรคจิตครับ

กล้องวงจรปิดจับได้ชัดเจนนี่โจรแรก อ่า
โจรโรคจิต มาแบบแต่งกายครึ่งท่อน

มีแค่ครึ่งบนครึ่งล่างไม่มี

โอ้โหเนี่ยครับเปิดเผยเกินไป

กางเกงไม่มีถกเสื้อขึ้นละชัดเลย

ข้างหลังเห็นชัดว่ามีเบอร์เจ็ด
เบอร์เจ็ดนี่ระดับตำนานโรนาโดเบคแฮมเลยนะ

เป็นตำนานโจรโรคจิตนะดิ
มาโชว์ของให้เจ้าของร้านชำดูฮะ
สุดท้ายก่อเหตุหนำใจก็ขับมอเตอร์ไซค์หนีไป
แล้วเจ้าของร้านเขาเป็นผู้หญิง
เห็นแบบนี้เขารีบปิดร้านเลยนะ
เขาบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงสักหกโมงเย็น
ของวันที่สามพฤศจิกายนที่ผ่านมา ที่ร้านขายของชำที่บ้านอ้อมแก้ว ครับ
ในตำบลบ้านเชียงอำเภอหนองหาญจังหวัดอุดรธานี
เจ้าของร้านชื่อนางสาวแนนอายุสามสิบปีเธอเล่าให้ฟังนะครับว่า
เดือนนี้โอ้ยคุณนักข่าวโชคร้ายสุดโชคร้ายสองเด้ง
ไม่ใช่เก้าเด้งแปดเด้งนะ คนละเรื่องกันนะ ไม่ใช่เรื่องดีนะ
แต่เป็นเรื่องของความดวงไม่ดีจริงเริ่มตั้งแต่ต้นเดือน
ไปเจอกับผู้ชายโรคจิตมาเปิดท่อนล่างโชว์เจ้าโลก
หวาดเสียวน่ากลัวไปแจ้งความแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวดูซิว่า
ตำรวจจะจับได้ไหมส่วนภาพที่เห็นเนี่ยก็คืออีกโจรนึงเป็นกลุ่มวัยรุ่น
มาขโมยน้ำมัน น้ำมันที่ เขาใส่ขวดวางขายอยู่หน้าร้าน เอา ไปแล้ว อ๋อ
คว้าไปเลยอะแบบนี้เลยอะครับ
เป็นเยาวชนด้วยนะที่สำคัญไอ้ที่มาขโมยน้ำมันเนี่ย
มันขวดขายเด้อ แต่ว่ามาขโมยไปซะอย่างนั้นเด้อ
โอ้โหไม่ได้เด้อต้องโดนดำเนินคดีนะเพราะว่าล่าสุดเนี่ย
ทางเจ้าของร้านเขาได้พูดคุยกับคนแถวนั้นแล้วบอกว่า
กลุ่มวัยรุ่นที่มาขโมยน้ำมันเนี่ยนะ ก่อเหตุแบบนี้มาหลายครั้ง ครับ
ปล่อยไว้ไม่ได้เลยไปแจ้งความแล้วตอนนี้จับมาได้แล้วหนึ่ง
คุณเชื่อไหมอายุสิบห้า เด็กอยู่เลยอะ โอ้เด็ก
ที่ว่าอายุเยอะสุดของแก๊ง และอายุต่ำล่ะของแก๊ง
อะเนี่ยเจอสองโจรแบบนี้เข้าไปอะ
ตอนนี้โจรขโมยน้ำมันจับได้แต่เหลือแต่เนี่ย เนี่ยพี่โรคจิตเนี่ยนะคะ
ตำนานเบอร์เจ็ดเนี่ย ตามจับให้ได้ด้วยนะ
ไม่แน่ใจแต่ถ้ามาแบบนี้ไม่กลัวมันบาดแล้วเหรอ เบาะมัน
แบบว่าถ้าแบบว่าแข็งหน่อยนะหรือมีรอยบาดหน่อยนะ แตก เบาะแตก

ชาวบ้านที่กะบินบุรี
ใครที่อยู่บ้านหนองสแก่
เคยเจอเหตุการณ์ช้างป่าบุกเข้ามาบ้าง

มาแล้ว ช้างป่าสีดอ ที่ชื่อว่าเจ้าโหนกนี่ แหละค่ะ นี่ โอ้ เจ้า โหนก
เป็นช้างป่านะจากที่เขาอ่างรือใน ครับ
มันเดินมาในหมู่บ้านแล้วสักพักหนึ่งมันก็แวะเข้ามาในบ้านหลังหนึ่ง
ที่อยู่ในพื้นที่ตำบลเขาไม้แก้วอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนี่แหละค่ะ
ไปบ้านของนางเจี๊ยบพงแผนนะคะคือบ้านเขาเดี๋ยวเปิดเป็นร้านขายของชำ
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดช่วงหนึ่งทุ่มกว่า
ในวันที่สิบห้านอนเปรย์สบายใจ สบายสบายเอาเฮ้ยฮะฮะโหนกฮโหนกมาแวว
เราก็ต้องฮันนี้ฮันนี้แล้วตอน
เออดิ เออต้องหนีให้ไกลค่ะก็ยังโชคดีนะที่เธอก็หนีทัน
นะคะก็ไม่ได้ถูกมันทำร้ายแต่ว่าไม่รู้ว่าข้าวของเสียหายแค่ไหนนะ

มันยังคงอยู่ในพื้นที่ป่าแถวนั้น
กราฟิกเราเจ้าโหนกคึกน่าดูเลยนะ
แล้วคือขึ้นเตือนภัยเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ในพื้นที่เขาก็เลยประกาศเสียงตามสายให้ชาวบ้านนั้น

ก็คงต้องเฝ้าดูถ้าหากว่าเราหลับล่ะ
นั่นสิไม่รู้จะเกิดอันตรายแบบไหนเลยนะจูด้งเนาะโอ้
ใช่ฮะเรื่องของ ช้างนี่อันตรายมากล่าสุดนี้ผมไปอาบน้ำช้าง อืม
ช้างตัวเล็กนะแค่น้องเขาแบบทับนิ้วเนี่ยเจ็บมากเหมือนโดนรถ
บรรทุกทับ ตัวใหญ่นะมันหนักมากเลยแล้วเอาเดาเดาอารมณ์มันไม่ได้นะ ก็มันตัวใหญ่นะ
เอออัน นี้จริงนะยิ่ง ช้าง ป่าด้วยแล้วก็ ห่างๆเขาไว้แล้วกัน ค่ะ จริงเออ ครับ เออ อารมณ์ ใช่ ใช่ฮะอาจากช้างตัวน้อยช้างตัวเล็กพาไปดูน้องคนนี้บ้างน้องคนนี้ก็ตัวน้อยเหมือนกันแต่ว่าปกติเนี่ยเวลาเราอยู่โรงเรียนอนุบาลเนี่ยก็มักจะมีการหลับกลางวัน แต่น้องคนนี้หลับลึกมากลึกขนาดไหนไป อ่า ถูก นอนกับอ๋อใช่

จริงใช่ถ้ามองในคนแบบเป็นพ่อเป็นแม่นะถ้าเรา

ลึกขนาดนี้มันคิดในใจแล้วว่าเอ๊ะลูกเรา

อันตรายแต่ว่าเรื่องนี้เล่านิดนึงฮะน้องริต้าเนี่ยเขาก็หลับนะหลับลึก
เสร็จแล้วครูเนี่ยเขาก็ถ่ายคลิปไว้ได้นี่แหละฮะช่วงเวลาตอนที่น้องเขาหลับ
เนี่ยเสร็จแล้วก็โอ้โหปลุกกันกว่าจะหลับกว่าจะตื่นนะฮะเนี่ยขนาดน้องเขานั่งแล้วยังไม่ลืมตาเลยนะ
ครูก็เลยถามพอน้องเขาตื่นมาถามว่าน้องเป็นอะไรหรือเปล่าหนูลูก
นี่นี่คือลิต้าตื่นแล้วเหรอ ตื่นแต่ก็ ยังดู งัวเงีย ตื่นแต่ยังหลับตาอยู่ตอนนี้
ครึ่งหลับครึ่งตื่น ใช่ คล้ายๆครึ่งบกครึ่งน้ำไหมคะ เอามาเออไม่ใช่
ไม่ใช่เต่าเพิ่งตื่นแล้วแหละ สลึมสลืองวงเงียมประมาณ
ส ลึมสลืองวงเงีย เนี่ยแต่ว่า สอบถามน้องเนี่ยน้องเขาบอกว่า น้องเขาเนี่ยนอนดึก นั้นแล้วไงถามน้องเขาว่าไงอา
แฟนเธอคอพับพับพับพับ ก็เลยน้องเขาเลยบอกมาก็ เออสนุกเลย
คนทางบ้านก็หายเป็นห่วงอ๋อเพราะว่านอนดึกนั่นเอง
แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยผู้ปกครองหรือครูที่อยู่โรงเรียนเอง
ถ้าเห็นแบบนี้ก็ควรจะแจ้งผู้ปกครองก็ได้
บอกว่า ให้ควรไปตรวจโรคอะไรหน่อยไหม เนาะ
ว่าจริงๆอาจจะเป็นแบบไม่เรื่องของการ โรคอ้วนหรืออะไรมันจะมีโรค แทรกซ้อนอะไรที่เราก็ต้องดูอย่าง ใกล้ชิดใช่ อืม นอน โอ้ในฐานะ คนที่เป็นพ่อ ขณะเดียวกันในฐานะคนที่เป็นแม่ใช่ ๆ จริง ๆ นะ คือปลุกเขย่าตัวโยกขนาดนั้นไม่ตื่นนี่เรากังวลนะ เออใช่ค่ะอืมผิด สังเกต เนาะใช่นั่นน่ะสิก็ มีแอบตกใจอยู่เหมือนกันอะมาดูเรื่องของสุขภาพกันหน่อยหลายคนเป็นห่วงเรื่องของมะเร็งปอดใช่
นะบอกว่าเอ๊ะถ้านอกเหนือจากไอ้สูบบุหรี่มันมีปัจจัยอื่นอีกไหม ถามหน่อยว่ามันเป็นไปตามนั้นหรือเปล่าไปดูกันหน่อยเรื่องของปัจจัยมะเร็งปอดครับ อะไปดูเรื่อง
นี้หน่อยนะฮะเขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยคนไทยเสียชีวิตจากการเป็นโรคมะเร็ง

ผู้ที่เสี่ยงที่สุดสูบบุรี
ส่วนผู้ที่ไม่สูบก็สามารถเป็นได้เช่นกัน
เพราะมันมีงานวิจัยหลายฉบับ ที่ระบุถึงสาเหตุอื่น
ที่ทำให้เสี่ยงกับการเป็นโรคมะเร็งปอดอะไรบ้าง
เขาว่ากันว่ามันเป็นสารกำมันตรังสีที่มีอยู่ทั่วทุกแห่ง
ไม่สามารถรับรู้ได้ด้วยประสาทสัมผัสใดของมนุษย์
คือมองไม่เห็นไม่ได้กินไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน
โอ้แล้วเราไปรู้มันได้ยังไงว่ามันมี
ก็นั่นน่ะสิสังเกตยังไงล่ะ งงไปหมด
อีกหนึ่งอย่างก็คือแร่ใยหิน
เป็นสารก่อมะเร็งที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน
ซึ่งมีโทษแล้วก็พิษภัยของแร่ใยหินนั้น
มันก่อให้เกิดโรคมะเร็งทั้งปอดแล้วก็ไตได้นะครับ
อย่างที่สามอันนี้หลายคนน่าจะรู้กันดี
การสูดดมควันบุหรี่จากคนใกล้ตัวพูดง่ายๆ
ควันบุหรี่มือสองต้องหลีกเลี่ยงนะ
ก็คือว่าเพื่อนสูบแล้วเราก็ไปอยู่ใกล้ได้กลิ่นนั่นแหละคือ
อย่างที่สี่พันธุกรรมที่ผิดปกตินั่นเองนะครับ
เอามาฝากเตือนกันนะครับมาเล่าสู่กันฟัง
เพราะมันมีข่าวไงคนที่เขาดูแลตัวเองเป็นอย่างดี
แต่สุดท้ายเฮ้ยเป็นมะเร็งปอด เป็นมะเร็งนะคะ
เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเพิ่มเติมมากขึ้น
เอาล่ะคุณผู้ชมบ่ายแบบนี้เตรียมไปหาของอร่อยรับประทานกันดีกว่า
จะพาคุณผู้ชมไปกินเมนูนี้เลยนะคะ
หมูปลาร้าทานง่ายอร่อยอยู่ที่ไหนติดตามเลยในช่วง
สบัดรอบกรุง
โอ้ยงำมาเลยดูค่ะ
ได้ข้าวเหนียวหมูปลาร้าแบบนี้หลับสบายใจแล้ว
ท้องเลยในยำค่ำคืนแบบนี้นะคะ
ที่นี่คือร้านหมูปลาร้าทรงโจร
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเขามีแต่ปลาร้าทรงเครื่อง
อันนี้ทรงโจรเขาให้มาจุกเหลือเกินนะคะ

และนอกจากหมูปลาร้าแล้วเนี่ยเขายังมีไก่ด้วยนะคะ

คุณจะทานที่ร้านก็ได้นะหรือว่ากลับบ้านก็ได้
ส่วนน้ำจิ้มแจ่วเนี่ยนะน้ำจิ้มปลาร้าเนี่ยนะ

อ๋อเหรอ น้ำจิ้มก็มีแบบแจ่วปลาร้ากับแจ่วทั่วไป

ส่วนรสชาติบอกเลยว่าแซ่บนัวมาก
แล้วกินแบบยามค่ำคืนที่อากาศหนาว
กินหมูปิ้งไก่ปิ้งร้อนอุ้ยอร่อย
ร้านเปิดทุกห้าวันนะคะ
เปิดขายห้าวันเวลาสี่โมงครึ่งถึงสี่ทุ่ม
ส่วนวันอาทิตย์จะเปิดบ่ายสามถึงสี่ทุ่ม
เอางี้ เอางี้จำวันหยุดแล้วกัน
จำวันหยุดคือหยุดพุธและพฤหัส

ให้เบอร์ไว้แล้วกันโทรถามเลยนะ
หมูปลาร้าทรงโจรจ้า
ภาพนี้เราก็ได้มาจากเฟซบุ๊คของเขานั่นแหละ ปลาร้าทรงโจรนะครับ ใช่ค่ะ น่ากินมากเลย
จากเรื่องของกินพาไปดูสัตว์โลกแสนรู้
ปกติเนี่ยแมวกับหมาเขาจะมีความพิเศษนะมีความฉลาด
แต่น้องวัวตัวนี้สามารถเปิดก๊อกน้ำเองได้
เอาจะฉลาดจริงหรือเปล่าติดตามได้ในช่วง

ว้าว นี่ฉลาดสุดๆไปเลยครับน้องวัวตัวนี้สามารถเปิดก๊อกน้ำ
แล้วก็รับประทานเองได้ชื่นใจซะจริงนะฮะ
นี่เป็นไงฮะ นอกจากหมาจากแมวแล้วน้องวัวก็ สามารถทำได้ เก่งเออ

ที่ผมเคยเห็นนะ มักจะดื่มเป็นช็อต ค่ะ อ๋อเหรอไม่ได้แบบจากก๊อกแบบนี้นะ อืม
กินเป็นช็อตแล้วบางทีสั่งมาเป็นถาด
แล้วใครเป็นคนจ่าย โอ้ยหลายคนช่วยกันจ่าย

ทีคุณเคยได้ยินคำนี้ไหมวิ่งดื่มวิ่งดื่ม
วิ่งดื่มตามโต๊ะเนี่ยโอ้โหเก่งนักแหละโคที่ผมรู้จัก
เออทุกวันนี้จับโคตัวนั้นได้หรือยัง

โคที่ว่านั่นคือโคกระบือ

จบแบบนี้เลย อ่าได้เหมือนกันนะ
แต่ว่าช่วงหน้าอย่าเพิ่งไปไหนจะพาไปตกตกทอง

นี่ที่ริมแม่น้ำแบบนี้บรรยากาศดีมากแต่ไม่รู้ว่าจะได้เยอะหรือเปล่า
ยังไงเนี่ยเราก็ต้องกลับมาติดตามต่อกันแบบชัดได้ใน
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาช่วงนี้ผมจะพาไปสนุกหน่อยพาไปตกกุ้ง
เป็นกิจกรรมที่ได้ทั้งสมาธิได้ทั้งความมันได้ทั้งความลุ้นแน่
จะสนุกขนาดไหนติดตามพร้อมกันได้ในช่วง

สบัดทั่วไทย
สวัสดีครับ อยู่กับผมจูด้งเช่นเคยครับ
และตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีครับ
นี่บรรยากาศแบบนี้ที่นี่เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องการทำประมง
และตอนนี้ครับฤดูของการตกกุ้งมาถึงแล้ว
เพราะฉะนั้นผมจูด้งเนี่ยอยากจะไปลองตกกุ้งบ้างครับ
เดี๋ยวเราไปหาคนที่จะมาสอนเราเลยดีกว่าครับ

และตอนนี้เราก็อยู่กับไกด์สุดหล่อของเราแล้ว
นั่นคือคุณห่ิงนั่นเองเจ้าสวัสดีครับ

หน้าที่ตกแล้วมีโอกาสได้ตัวมากก็คือช่วงปลายฝนต้นหนาว
แล้วจุดที่เราจะไปตกนี่คือตรงไหนฮะ
เราจะออกจากตัวคลองดำเนินสะดวกนะครับ
ออกไปเส้นแม่น้ำแม่กลองรอยต่อจังหวัดสมุทรสงครามราชบุรี

ต่อไปอุปกรณ์อ่ามีอะไรบ้างครับคุณเฮงครับ
เพื่อให้เข้ากับยุคสมัยนิดนึงก็จะเป็นเบ็ดลอก
คันขนาดนี้ประมาณ สาม ฟุตถึง สี่ ฟุตนะครับ
ตัวเบ็ดที่ใช้ตกกุ้งนะครับจะเป็นตัวเบ็ดที่ไม่มีเงี้ยงนะครับ
แล้วทีนี้เหยื่อในการใช้ตกกุ้งครับคุณเห็ง
หลักๆตอนนี้พอไปฝนต้นหนาวก็จะใช้เป็นหัวใจไก่แช่เลือดนะฮะ

อันนี้ไส้เดือนก็จะเป็นไส้เดือนตัวเล็กๆ

เดี๋ยวเราลงเรือไปตกกุ้งกันเลยดีกว่าครับ

พี่เองครับจุดที่เราจะไปตกกุ้งเนี่ยมันมีความแตกต่างจากข้างนอกอย่างไร

น้ำแม่น้ำเนี่ยนะครับมันจะมีจุดล่องความลึกความตื้นต่างกัน

โอกาสที่เราจะได้ตัวมากกว่าที่เราจะตกริมตลิ่ง
แต่ระหว่างที่เรากำลังจะออกไปตรงนี้เขาก็เรียกว่า
คือต้องทำให้น้ำมันเท่ากันถึงจะ สามารถออกไปได้ อ่าครับ ผมเพื่อ
ครับ แต่ตอนนี้น้ำตรงนี้กับข้างนอกคือเท่ากันแล้ว
นายด่านเขาเปิดประตูให้ครับก็พร้อมลุยเลยครับ
เอาละครับพี่เฮงครับ อันดับแรกเราทำอะไรบ้างฮะ
อันนี้เป็นอุปกรณ์ในการช่วยวางคันเบ็ด

หัวเบ็ดก็จะจะมีการกดหน่วงเล็กน้อย
แล้วก็ดึงไประยะต้องต้านไว้แล้วก็เก็บสาย
หมายแรกครับผมเดี๋ยวลองเช็คเหยื่อโดยการจะลองใช้

ผมก็จะหมุนให้เอ็นตึงมาสักเล็กน้อยนะครับ

เฮ้ย ได้แล้วบอ อ่า ตัวสวยครับผม

ง ได้พวกสาลงสาลายมานะครับ
นี่ฮะ ผลงานชิ้นแรกคือสาหร่ายฮะโอ้โห
และนี่แหละครับก็คือกิจกรรมตกกุ้ง
ที่แม่น้ำแม่กลองจังหวัดราชบุรี
โอ้โหไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะครับเนี่ย
เพราะต้องอาศัยเทคนิครวมถึงประสบการณ์
ต้องรู้ทิศทางน้ำและอาศัยโชคช่วยอีกซะด้วย
วันนี้ผมโชคน้อยไปหน่อยล่ะครับ
บนบานสารกล่าวก็แล้วมูก็แล้วโอ้โห
ยังไม่ได้สักตัวเลยล่ะครับเนี่ย
เดี๋ยวให้พี่แถวนี้เขาโชว์ฝีมือกันดีกว่าครับ
เดี๋ยวเราปล่อยกุ้งตัวที่มีไข่

นี่ครับต้องบอกว่าคนที่นี่เขาใส่ใจเรื่องของสิ่งแวดล้อมมากเลย
นี่เป็นน้องกุ้งตัวที่เขากำลังตั้งท้อง

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะปล่อยเขาเลยดีกว่าเนาะ
โอ้โห วันนี้ครับได้มาท่องเที่ยวแบบผจญภัย

และได้มาเรียนรู้การตกกุ้งแบบนี้ด้วย
แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากจะมาสนุกแบบผมพี่เฮงครับ

ท่าเรือวันดีครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ สอง แปด ห้า ศูนย์ เก้า นะครับผม

นี่นะครับใครอยากมามันอยากมาตกกุ้งแบบนี้เชิญได้เลย
แต่ว่าวันนี้ผมจุด้งต้องขอตัวเอากุ้งนี้ไปรับประทานก่อนแล้วกันนะครับ
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
นี่บอกเลยว่าเป็นกิจกรรมที่ต้องใช้ทั้งสติสมาธิอริยสัจสี่อุเบกขาศีลห้า
โอ้โหนี่เรียนพระพุทธศาสนา อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมฮะ

ต้องใช้อีกหนึ่งวิชาคหกรรมพรุ่งนี้ใช่ไหมจะแปรรูป

ครับคุณผู้ชมฮะให้ดูเรื่องราวของเจ้าสุนัขตัวนี้หน่อย
เอ๊ะท่าทางมันแปลกมันมันมองอะไรมันมองแบบนี้มันหมายความว่ายังไง

คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้นะครับไปดูความน่ารักของเจ้าสุนัขทั้งสามตัว
มันเอ็นดูเอ็นดูน้อนน้อนที่ยังอยู่ในคัน
ยังไม่ได้คลอดออกมาเลยแต่ว่าเอ็นดูแบบไหนไปดูฮะ

ขอจับหน่อยได้ไหมเล่า
อยากรู้ว่าเด็กในคันจะมีปฏิกิริยายังไง
ส่วนอีกตัวมาเลย อย่าทะลึ่ง

นี่ผมจัดการให้แล้วครับ

เจ้าของคลิปไม่ใช่เจ้าของหมานะ
แล้วหมาทั้งสามตัวเนี่ยกำลังจะเคลื่อนย้ายไปอยู่กับหลวงตา
หลวงตาแกขอไปไม่ได้ว่าเอาไปปล่อยวัดนะ
แต่ว่าไปอยู่กับหลวงตานั่นแหละหลวงตาแกขอบินทบาท
ประมาณว่าอยากจะเลี้ยงเอง
แต่มันมีภาพน่ารักในช่วงของการขนย้ายทั้งสามโต

ขอลานิดเดียวอีกตัวมาถึงอย่าทะลึ่ง

ลากันด้วยคลิปแมวแสบหยุมหัวกันครับ ครับ

สบัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกัน
ทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดใน
ทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ